คุณผู้ชมครับและวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่ตัดสินว่าน้องโชคจะได้เงินทุนกลับไปซ่อมรถ
และไปทำตามความฝันที่น้องหวังเอาไว้สำเร็จหรือไม่
กับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อนะครับ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ลุ้นกัน ว่าจะได้กี่ข้อหรือจะถูกทั้งหมดสี่ข้อ นะครับ
เอาใจช่วยนะโชคนะ อยากฟังเรื่องไหนก่อน ครับผม

เอาเรื่องภาษาไทยชั้นปฐมก่อนดีกว่าครับ
คำใดต่อไปนี้เขียนผิด

ซึ่งน้องเค้กเลือกตอบตัวเลือกที่สาม

ซึ่งเป็นคำตอบที่

เวทมนต์

คำว่าเวทมนต์นั้นสะกดผิดนะครับ
เพราะว่าเวทมนต์นี้ต้องสะกดด้วย
ต่อเต่ารอเรือกะลันนะครับ

เราช่วยเหลือครอบครัวไว้ได้ใจชื้นไหมลูก

เอาละครับครอบครัวของน้องโชคนะครับ
ตอนนี้ได้รับทุนไปต่อชีวิตในข้อแรก ห้าพัน บาท

อยากฟังเรื่องของพี่ก่อนหรือพ่อก่อน
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง
รถเมย์ครับ
ทำไมหนูจะฟังเรื่องของพ่อก่อนเหรอ?
ก็ให้แล้วไงให้เรื่องของแม่ก่อนไงลูก
สำหรับคำถามเรื่องนี้คือ
รถเมสายใดไม่ผ่านซอยยศเส

แม่เจี๊ยบเลือกตอบตัวเลือกที่สองสายห้า

แล้วมีสิทธิ์ลุ้นต่ออีกสอง

ถูก

รถเมษายใดไม่ผ่านซอยยศเสนะครับ
คำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือตัวเลือกที่สาม
สายสองศูนย์สามเขาวิ่งท่าอิดสนามหลวง
จริงหนูเป็นคนเลือกข้อนี้ให้แม่ใช่ไหมลูก

แต่ตอนนี้เรายังมีโอกาสลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นมาฟังเฉลยข้อต่อไปเลยนะครับ
ข้อต่อไปพี่เอจะเลือกเฉลยจากเรื่อง

น้องโชคเลือกตอบตัวเลือกที่

แดงสีเหลืองสีน้ำเงิน
ซึ่งเป็นคำตอบที่
ถ้าข้อนี้ตอบถูกนั่นหมายความว่า

แล้วเราไปลุ้นเงินแสนกันต่อนะครับ ผิดนะครับ
ไม่ได้เสียง

เรียงจากแดงน้ำเงินแล้วก็เขียว

ศึกษากันใหม่ได้นะครับ

เดียวข้อสุดท้ายเท่านั้น

เอาใจช่วยกันว่าครอบครัวของน้องนี่
จะได้เงินทุนถึงหนึ่งหมื่นบาทไหมในวันนี้นะครับ
กับคำถามเรื่องกรุงเทพมหานครครับ
ถนนคอนกรีตสายแรกของกรุงเทพมหานครคือถนนอะไร

หนึ่งหมื่นบาทจะได้หรือไม่เอาใจช่วยครับลุ้น

ถนนคอนกรีตสายแรกของกรุงเทพมหานคร
นั่นก็คือถนนเจริญกรุงครับ

ถนนเจริญกรุงเป็นถนนที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
โปรดกล้าวให้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พศ
แต่สิ่งหนึ่งเลยนะที่ตอนนี้นะครับยังเห็นรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของครอบครัวเรา
นั่นหมายถึงว่าความเข้มแข็งที่เราจะต้องดำเนินกันต่อไปนะครับ
ครอบครัวของน้องโชคจากกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ
ได้รับเงินทุนไปต่อชีวิตในวันนี้ ห้าพัน บาท
เงินทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทในวันนี้นะครับ
ได้ไปเนี่ยก็อยากให้ไปใช้ประโยชน์ได้เต็มที่นะครับ
โชคเป็นไงลูกแล้วหนูจะคิดต่อชีวิตกันยังไงต่อไป
ก็เรื่อยๆครับ ค่อยๆซ่อม

อยากให้ได้รับโอกาสดีจากผู้ใหญ่ใจดี
ถ้าเผื่อว่าใครที่ดูรายการเราอยู่นะครับ
ถ้าเป็นไปได้อยากให้แชร์ไปให้ถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับว่า
ยังจะพอมีทางช่วยเหลือเด็กคนนี้ไหม
เพราะเขาคืออนาคตของครอบครัวและเป็นอนาคตของชาติด้วย นะครับ
ที่เขาทำเนี่ยถ้าน้องประสบความสำเร็จ
นั่นก็หมายความว่าสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเราด้วยเนอ

ทีมงานของเกมต่อชีวิตก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องโชคนะครับ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องเค้กนะลูกนะ
ที่มาเล่าเรื่องราวดีแบบนี้
ผมคิดนะครับว่าเรื่องราวของน้องในวันนี้มีประโยชน์กับอีกหลายคน
อย่างน้อยคนที่เกิดมาแล้วเขามีร่างกายที่ไม่พร้อมจะต่อสู้

หนูต้องได้อนิสงฆ์ตรงนี้แน่

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

รอรุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาทได้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
เวลาทุ่มสิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ในเกมต่อชีวิตวันนี้สวัสดีครับ
อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งท้อครับอย่าเพิ่งหมดหวัง
มีจุดมุ่งหมายก็ทำให้สำเร็จครับ
พยายามครับสู้เพื่อชีวิตเพื่อความอยู่รอดครับ